ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
กลับมามันกันต่อเลยดีกว่ากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
คนนี้ชกมาแล้ว หกสิบเก้า ไฟล์ชนะ ห้าสิบ ไฟล์
เสมอหนึ่งไฟล์และแพ้สิบแปดไฟล์
มาถึงด้านนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
ประจวบคีรีขันธ์ Province and here.

Welcome ฝนหลวง.

Thai.
มาถึงด้าน
นักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ คนนี้มาจากอำเภอบ้านแท่น
มาแล้ว เจ็ดสิบ ไฟต์ชนะ สี่สิบแปด ไฟต์
เดชน์ดำรงสอำนวยศิริโชคสดจากกวนลำเปอร์ประเทศมาเลเซียว

เดชน์ดำรงสอำนวยศิริโชคเคยฟิตซอมอยู่ในค่ายมวยลูกบั้นใหญ่

ที่สามของเดิน

สามของรายการครับคชสาร
ไทยหรือว่าฝนหลวงสทเล็ก

ล่าสุดของฝนหลวงหรือว่าสาย

เปอร์ไฟเตอร์ไปคลอง

ยี่สิบกว่าเข็มแหละครับวันนั้น โอ้โหเดือดจริงๆ

สองครั้งคว้าซุปเปอร์ไฟเตอร์

ครับทางด้านฝนหลวงครับ

ครับ ต้องบอกว่า

ภูเก็ตมาด้วยครับ

นะครับ จากค่ายมวยส.

คม กับศึก Quake for

โลกแล้วนะครับ อ่า

ที่หนึ่งเริ่มขึ้น ฝ่าย

คู่เอกคู่รองนะครับ

หัดมวย ทางด้าน

ต่อสู้นี่สิบเก้า โอ้

คำว่าศิลปะ

มีวางซ้าย

ครับ ศอกซ้ายของ

คชสารมาแล้วครับมี
หมัดหนึ่งสอง หัวใจ

แข้งซ้าย

ด้วยกำปั้นขวา

ต่อครับซ้าย นี่ครับโอ้โห

เอาเลยครับ

เข้าหาแล้วครับ

เข้ามาโอ้โห

อ่า หัวใจน้องไม่

วางซ้าย มาครับ
สารคืน ขยับมา

โอ้โหดูครับ

ไปครับ นี่ครับซ้าย
ของทางด้านฝนหลวง
อีกที ก่อน

ครับวงใน

ชสารเสียบ
ดยกที่หนึ่งครับ

ว่านับวันยิ่งพัฒนา

ใน เสียบด้วย
ขวาเบียดเข้ามา

ซ้ายอีกทีครับเติมด้วย

ครับดูครับ

ซ้าย พยายาม

แต่คืนไม่ได้ครับ

มันจริงครับ

เข้าไป ยังคู่
ขี้สูสีอยู่ครับ อ่า

เหมือนแท็กเกิล

คมทุกลูกจริงครับโอ้โห

มาครับ

โอ้ย ซ้ายกับขวา

คชสาร อ้าวแม่

เหน็บเข้าไป ไม่เดิน

คนละที มาครับ

เอาละครับ
โอ้โหประสานแข้งครับ

ครับฝนหลวง

เดือดจริงครับ โอ้โห
มันจริงๆครับต้องบอก

ยากเหลือเกินครับ

ด้วยศอกครับ
คู่ขี้สูสีครับ

วางแข้งขวา

ใน มาแล้วครับ

งัดมาใช้ครับซ้ายดอก

ซ้ายแล้วล็อกใน

หวะล็อกใน

เลยครับ

ขยับเข้ามา

แล้วดูแกแทงครับ

รับทางด้านคชสาร

พุ่งเข้าใส่เลยครับ
เอาละครับคชสาร อ่าพยายามจะเบียดเข้ามาแม่
ซ้ายยังวืดครับฝนหลวงพยาสารเบียดแล้วเสียบด้วยเขาขวา
ล็อกในวางแข้งขวา กล้ากล้ากลัวกลัวไม่ได้ครับ
ต้องออกครับ คชสารวางขวา ฝนหลวงล็อกในเจอเหลี่ยมเลยครับ
ทางด้านฝนหลวงเดินบ้างครับซ้ายดอกแรกดอกที่สอง
เป็นเกมที่วัดใจแล้วครับคชสารล็อกในฝนหลวงเสียบด้วยเข่าซ้าย ขยับมาในช่วงปลายยกครับ

อย่ามาล็อกในโอ้พยายามจะสวนด้วยศอกครับฝนหลวงแต่เจอเข่าขวาของคชสาร
จังหวะวงในนี่คชสารทำได้ดีครับในขณะที่วงนอกนั้นสายฝนหรือว่าฝนหลวงทำได้ดี
โอ้ย แม่ดอกนี้เสียหายเลยครับในช่วงปลายยกสำคัญครับ
จังหวะชิงดำแบบนี้ครับมาพลาดครับ
สารเดินมาเจอศอกอ่าครับคืนด้วยแข้ง

ซ้ายของฝนหลวงยังเตะไม่เข้าครับ

โอ้โหเดินเข้ามาจับแทงครับ

กับคู่ค้ำของรายการในคู่ที่สาม

กับ ฝนหลวงไทเกอร์มวยไทย
หรือว่าฝนหลวงสอทอเล็กภูเก็ตครับ
การกลับมาไฟล์แรกของคชสาร
โอ้ต้องบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
คุณภาพนั้นแน่นเลยครับครับแก้วมาดูภาพช้าๆ อ่า ขยับมาพยายามจะวางซ้ายครับฝนหลวง ดู ครับเตะ โอ้แล้วฟันเข้าไปครับนี่ครับเกี่ยวได้เข็นและเสียบเลย อืม พยายามจะใช้แข้งซ้ายครับแต่ดูครับรุ่นน้องยอมรับก่อนแล้วคืนด้วย
เข่าครับ โอ้โหดุเดือดแบบนี้ครับรางวัลจะหนีไป
ครับจังหวะเจอตบด้วยศอก วงในแทงซ้ายเจอตัด ล่างส่งที่มุมตัวเองเลยครับ โอ้โห จังหวะเกี่ยวขาแล้วเททิ้งเลยครับ เอาละครับเราไปลุ้นบนเวทีดีกว่าครับ โอ้คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าคู่นี้นะครับความมันนี่เอาไปสิบดาวเลยนะฮะ
เอาละฮะเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน

คชสาร ส.
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนความมันรอท่านผู้ชมอยู่ที่นี่